กาดครูหรือเชิญครูเริ่มตั้งแต่บทร้องที่เรียกว่าบทขานเอ ซึ่งเป็นพิธีในวันแรก โดยบทขานเอมีเนื้อหาที่พูดถึงการไหว้พระแม่ธรณีที่ได้มาแสดงในพื้นที่นี้และขอขมาหากทำอะไรอันเป็นการไม่สมควร
ดังตัวอย่างบทขานเอต่อไปนี้